คุณผู้ชมครับหลังจากที่เกิดกรณีช้างป่าที่เขาอ่างรืนัย
ในช่วงจังหวัดฉะเชิงเศร้าถูกรถชนจนได้รับบาดเจ็บที่ขานะครับ
ล่าสุดนะครับทางกรมทางหลวงเตรียมจะปิดถนนเส้นทางดังกล่าว
ที่ทำให้เกิดปัญหาระหว่างช้างกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนอยู่บ่อยครั้งนะครับ
รวมทั้งสัตว์ป่าอื่นด้วยแต่ก็มีเสียงคัดค้านออกมาจากชาวบ้านนะครับ
เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ถนนสายสามสองห้าเก้าซึ่งเป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างตำบลคลองตะเกา
อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราและตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว
ที่มีระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร ช่วงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน
ถนนสายนี้เมื่อตกช่วงเย็นจะมีสัตว์ป่าออกมาหากิน
และได้รับบาดเจ็บบ่อยครั้งทำให้ทางแขวงการทางฉะเชิงเทรา
กรมทางหลวงเตรียมปิดเส้นทางนี้และหลีกเลี่ยงให้ไปใช้เส้นทางอื่นแทน
ก็เลยมีแนวคิดว่าทำถนนอ้อมคลองตะเคียน

แต่ว่ารถรถสิบล้อที่มันวิ่งส่งส่งอ้อยอย่างเงี้ย

เปิดวิ่งได้ดีแล้วก็คงจะต้อง
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุและการสูญเสีย

ทางนี้กลับไม่เห็นด้วย เพราะหากมีการปิดถนนจริงก็
เหมือนจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เช่นเดียวกับคนขับรถสิบล้อบรรทุกอ้อย
รับว่าเรื่องสัตว์ป่าก็เป็นห่วงที่ออกมาหากินข้างถนน
แต่ก็ไม่เห็นด้วยหากมีการปิดถนนจริง

ที่วิ่งอ้อมไกลกว่าเดิมหลายกิโลเมตร

เพราะคือไงคือรถอ้อนมันวิ่งตลอดอะ

ถ้าปิดป่าปุ๊บพวกเราก็อยู่ไม่ได้

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ทดลองปิดถนนสาย สามสองห้าเก้า เดิม เป็นครั้งแรก ช่วงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร ช่วงวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบห้า เมษายน เป็นเวลาหนึ่งเดือน สามารถลดการสูญเสียของสัตว์ป่า และการถูกเฉี่ยวชนได้ประมาณหนึ่ง
แต่หากเปรียบเทียบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เคยปิดถนนระยะเวลาหนึ่งปี เพื่อสำรวจสัตว์ป่า
พบว่ามีสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังถูกรถชนตายบนถนนสาย สามสองห้าเก้า มีจำนวน สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ตัว แบ่งเป็นนก สองร้อยสี่สิบห้า ตัว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สามร้อยสิบเอ็ด ตัว สัตว์เลื้อยคลาน เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ตัว และสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตัว
ซึ่งก็พบว่าการตายของสัตว์ป่าเหล่านี้จะถูกรถชนมากในช่วงเวลา หกโมงเย็นจนถึง สามทุ่ม นี่นะครับ ที่ทางเจ้าที่จะมี
ที่แก้ปัญหาสัตว์ป่าไม่ให้ได้รับอันตรายจากบนท้องถนน
แต่สิ่งหนึ่งผู้ที่ใช้รถใช้ถนนต้องพึงระมัดระวัง

รวมถึงชาวบ้านเองก็ต้องคอยเป็นหูเป็นตา
เรื่องสัตว์ป่าที่ออกมาหากินนอกพื้นที่อีกด้วย
บุญมีแกสอนเสถ่ายภาพ พยุงศักดิ์การสมเกต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน บางเรื่องก็มีคำตอบชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
อย่างเช่นเรื่องนี้ว่าป่านั้นมาก่อนถนนหรือว่าถนนมาก่อนป่า
สัตว์ป่านั้นบุกรุกพื้นที่ถนนของคน
หรือว่าคนและถนนบุกรุกพื้นที่ของป่ากันแน่นะครับ